ให้มันเข้ากับช่วงเทศกาลฮาโลวีน

จริงเครื่องเส้นที่นี่อยู่ในตึกร้างด้วย
โอ้โหจะน่ากลัวและน่ากินขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ไม่เข้าแล้ว
ใช่ไหมตกใจเลยอะเนี่ย
ตึกแบบนี้กล้าเข้าไหม
แต่ผมบอกเลยคุณเข้าไปเถอะ

ขอบคุณที่ช่วยสงสัยและช่วยเฉลยให้หน่อย
ตึกรา

มาสิเพราะตอนนี้โอ้โหดังแล้วนะ
เป็นร้านอาหารแบบว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์เกาหลี

ชื่อร้านร้านมาม่า
ตึกร้างเหมาะมากคุณผู้ชมช่วงนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับผีใช่ไหม

ร้านนี้อยู่แถวชายหาดแหลมเจริญ
ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

พอสมควรฝ่าด่านความหลอนขึ้นไปบนดาดฟ้า
เพราะว่าแค่ก้าวประตูเข้าไปที่ชั้นแรกประตูแรก
บอกเลยว่าตกอกตกใจแล้ว
แล้วต้องแนะนำด้วยนะให้หยุดอ่านป้ายประกาศ

โดยร้านเขาให้จ่ายด้วยการโอนเท่านั้นนะ

นี่ไงสังคมไร้เงินสดสแกน เข้าใจเขาสักนิด
จะได้ทานอาหารได้อย่างอร่อยและสบายใจนะครับ
และเดินขึ้นไปชั้นสองเขาบอกว่าขึ้นชั้นสองหลายคนไม่ทันระวัง
ร้องกรี๊ดเลย ไปเจอกับสาวสาวผมยาวในห้องน้ำ
ที่คอยต้อนรับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปนะ พีอาร์สาวสวย
ไม่ใช่สาวสวยอะเป็นสาวที่แบบน่ากลัว อย่างเงี้ยรอต้อนรับอยู่เรียราชแล้วแหละ อย่าเรียก
ทานอาหารอยู่ริมทะเล ใช่ ดิฉันรู้ละร้านนี้ดังใน ติ๊กต็อก
เอาดิฉันไปเลย ไม่บอกแต่แรกแล้ว นี่นี่เขารอจะปรุงอาหารให้คุณอยู่รอไหม
ไตล์เกาหลีนะเขาว่าอย่างนั้น

เป็นสไตล์เกาหลีจริงแล้วมีให้เลือกมากมายหลากหลายแล้วเขา
บอกว่าของเขาเนี่ยอาจจะดูเหมือนง่ายนะเอาพูดง่ายคุณ
ต้มมาม่าต้มแบบบะหมี่ กึ่งนั่นนะ หลายๆคนบอกว่ามันง่ายนะเปล่าเฮ้ยมันต้องมีเทคนิค บะหมี่กึ่ง คือมันกินที่อื่นมันอร่อยกว่าทำเองคุณเข้าใจคำนี้ไหม อันนี้พูดจริงนะเพราะ ว่าเขาเขาจะมีสูตรอะที่มัน แบบว่า เออจริง อะ ใช่

จริงดิฉันไปกินที่อื่นอุ้ยทำไมอร่อยอะ ก็เคยทำนะแบบเนี้ย เออมันไม่อร่อยเท่ากินของเขาอะ แล้วบอกเลยนะมีให้เลือกมากมายหกสิบหกชนิดหกสิบหกรสชาติ มันใช้ความพยายามในการไปกินมาก เครื่องเยอะ
แล้วเครื่องเขาเยอะแต่ราคาก็ไม่แพงด้วย
ผมบอกนะไอ้หม้อลักษณะแบบนี้เริ่มต้นที่
คุณใส่อะไรลงไปบ้างไปถามคุณเจ้าของร้านคุณธีรพัฒน์ยศยิ่ง
บอกว่าเปิดร้านมาแค่สามสัปดาห์เองกระแสตอบรับดีเกินคาดฮะ
ลูกค้ามาอุดหนุนแน่นร้านทุกวันร้านเปิดเนี่ยก็สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหม
ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีสามแล้วก็หยุดทุกวันจันทร์นะ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้
ชื่อร้านนี้มาม่าตึกร้างอันนี้เรา ไม่ได้บอกว่ามาสนับสนุนอะไรยังไง ค่ะ

มีโอกาสลองไปดูเห็นเป็นตึกร้างแบบนี้แต่เขาเปิดขายอาหาร
ลองเข้าไปดูนะครับ จริงไม่ล้างแน่คนเยอะค่ะบอกเลย
จริงจะสนับสนุนก็ได้ไม่ว่านะคะ

เราอาจจะได้มากินกันตอนเช้า

เพราะว่าเขามีทั้งโจ๊กและ